คุณผู้ชมคะจากการที่มีผลสำรวจความต้องการแรงงานของตลาดแรงงาน
ว่ามี สิบห้า อาชีพที่เป็นที่ต้องการ
ทำให้บริษัทจัดหางานนะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวให้ตอบรับกับความต้องการในท้องตลาดด้วยนะคะ
มาดูกันหน่อยอาชีพไหนบ้างที่เป็นที่ต้องการในท้องตลาดค่ะ
จากผลสำรวจของบริษัทให้บริการจัดหางานภาคเอกชน
พบว่า สิบห้า อันดับของสายงานที่เป็นที่ต้องการของแรงงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

การตลาดและประชาสัมพันธ์ร้อยละ สิบห้า
งานธุรการและทรัพยากรบุคคลร้อยละ สิบสี่
การเงินและธนาคารร้อยละ
งานวิศวกรร้อยละ แปด
และงานด้านไอทีร้อยละ
ซึ่งก็สอดคล้องกับ สิบห้า อันดับของสายงานที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน
ส่วนอัตราการว่างงานเมื่อปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ร้อยละหนึ่ง
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละ
เรื่องของการหาคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม
เข้ามาเหมือนกับเป็นพนักงานเนี่ยยังคงเกิดขึ้นนะคะ
สะท้อนให้เห็นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการศึกษา
ภาคการศึกษาผลิตคนออกมาไม่ตรงกับความต้องการของตลาด
หรือว่าขณะเดียวกันแรงงานไทยก็ยังมีค่านิยมในเรื่องของการเลือกงาน
บางคนก็ต้องบอกว่าทำงานต่ำกว่าในส่วนของวุฒิของตัวเอง
หลายอย่างสะท้อนให้เห็นนะคะว่าแม้ว่าภาพรวมดูดีขึ้น
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติที่ไม่ตรงกับความต้องการ
ก็ยังคงเป็นปัญหาหลักของแรงงานไทยในปีนี้จนถึงปีหน้าค่ะ
ทีนี้มาดูทิศทางตลาดแรงงานไทยปีนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ยังคงมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะของการทดแทนแรงงานมากกว่าอัตราการขยายตัว
ซึ่งกระแสการเปลี่ยนแปลงด้านตลาดแรงงานได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัย
การเปลี่ยนแปลงจากตลาดโลกพฤติกรรมด้านแรงงานในประเทศ
การเติบโตของนวัตกรรม ซึ่งเป็นยุคที่เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน
สำหรับตลาดแรงงานในปีหน้านี้นะคะ ก็จะมีการมุ่งเน้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น
มีการเชื่อมต่ออินเตอร์เน็ตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
ซึ่งส่งผลแน่ๆต่อการปฏิรูปทิศทางการศึกษาในอนาคตค่ะ
เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน
ขณะที่สหภาพแรงงานจะมีบทบาทน้อยลงในอนาคต
เพราะอะไรคะเพราะว่ารูปแบบการทำงานมันเปลี่ยนไป
พร้อมกับนโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
อาจจะทำให้แต่ละองค์กรต้องปรับกลยุทธ์
หาพนักงานแบบเอาท์ซอสมาทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ